มาดูเหตุไม่คาดฝันผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบหกปีค่ะ
ซ้อนพี่วินไปจะไปทำงาน
แต่ว่าหลังจากนั้นมีล้อรถบรรทุกปลิวมาจากไหนไม่รู้ค่ะ
มากระแทกศีรษะเธอตอนแรกเนี่ยเธอล้มลงที่ถนนก่อนนะคะ
และเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจแบบนี้
เพราะว่าตอนนั้นหยุดหายใจไปชั่วขณะแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายพอนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนรถสิบล้อจอดรออยู่คือไม่ทราบว่าล้อตัวเองหลุดออกมา
คือรถอยู่บนสะพาน แต่ผู้หญิงเนี่ยอยู่ข้างล่าง รถอยู่บนสะพาน
อยู่ข้างล่างล้อมันตกลงมาจากสะพาน
แล้วไปโดนพอดีโดนพอดีเลยนะคะ
นี่เป็นภาพนาทีชีวิตนะคะในขณะที่หน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้าม
กู้ชีพจากโรงพยาบาลบางประกงฉะเชิงเซาพยายามปั๊มหัวใจ
ยื้อชีวิตนางสาวนิพาพรแหวนเงิน
อายุสามสิบหกปีเป็นสาวเคราะห์ร้ายนะคะ

ช่วงบ่ายเมื่อวานเดินทางมาถึงทางกลับรถ
ใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงจุดนี้พอดีเลย
และมีล้อรถบรรทุกกระเด็นลงมาจากถนนเทพรัฐ
ซึ่งเป็นถนนข้ามสะพานแม่น้ำบางประกง
ก็คือกระเด็นลงมาจากสะพานด้านบน

แล้วก็กระเด็นไปกระแทกนางสาวนิพาพร
ซ้อนรถจักรยานยนต์มาพอดี
จนเธอกระเด็นตกจากรถได้รับบาดเจ็บ
อายุห้าสิบสี่ปีนะคะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
รับจ้างคันดังกล่าวเปิดเผยว่า
ล้อรถตกลงมาชนเสาก่อน
ประกายไฟเห็นเลยตอนนั้น

ที่นั่งซ้อนท้ายมาตัวเขาเองก็คือพี่วินเนี่ย
และรถจักรยานยนต์ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ
โดยที่ล้อตกลงไปในน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอีกที
หลังจากนั้นพลเมืองดี แจ้งว่าพบรถคันที่ล้อหลุด
จอดที่เนี่ยคันนี้จอดอยู่ที่กิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ด
ช่องทางด่วนขาเข้าตำรวจสพบังปะกงเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะ
เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่ไหลทางค่ะ
ล้อรถพ่วงหายไปสองล้อ โดย โอ้โห สองล้อเลย
ใช่โดยทราบว่าคนขับเนี่ยได้ไปตามช่างทำล้อร้านใกล้เนี่ย
แล้วก็ยืมรถจักรยานยนต์ไปตามหาล้อกลับมาได้หนึ่งล้อละ ค่ะ
ทราบชื่อคนขับคือนายอาคมภูแมนวาดอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
เขาก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่ากำลังขับรถขนดินไปลงที่สมุทรประการ
ไม่รู้เหมือนกันว่าล้อเนี่ยมันไปหลุดตอนไหนแต่มีรถที่ขับตามหลังมาตะโกนบอกล้อหลุดล้อหลุด
เขาก็เลยจอดเข้าข้างทางแล้วก็ไปตามหาล้อที่หลุดหายไปเนี่ยนะคะเพราะกลัวว่าจะไปโดนคนอื่นและได้รับอันตราย
และสุดท้ายก็มีคนเสียชีวิตจากล้อของเขาจริงๆเนี่ยนะคะตำรวจได้เร่งสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์เพื่อดำเนินคดีกับคนขับต่อไปนะคะ
ขณะที่นางสาวนิพาพรตอนแรกเนี่ยพอล้อมาโดนเธอใช่ไหมคะได้รับบาดเจ็บสาหัสหมดสติ
หัวใจหยุดเต้นก่อน กู้ชีพปั๊มหัวใจยื้อชีวิตมาได้แล้ว รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง
แต่ว่า เสียชีวิตในเวลาต่อมาเลยนะคะขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ